แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนี้มาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับสถานะความสัมพันธ์หัวใจของสาวแพทณปภา
เมื่อวันก่อนเปิดปุ๊บปิดปั๊บคืออะไรยังไงงงไปหมดแล้วแม่จ๋า
พี่พลอยเล่าต่อให้หน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แพทย์นับประพาก็มีการลงลงรูปนะรวมไปถึงในตำรวจหนุ่มคนนี้ด้วย
ก็มีการลงรูปแล้วก็มีการตามง้
ตามจีบกันงงไปหมดอะไรยังไงคือล่าสุดของล่าสุดเอาอย่างนี้
ได้มีภาพขณะที่เขาเนี่ยหอบช่อกุหลาบเนี่ยสีแดงสดเลย
มอบให้กับสาวแพทย์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
ผมไม่อยากเป็นแฟนคลับแต่ผมอยากเป็นแฟนค่ะ
ปลผมไม่โกรธเพื่อนชาวโซเชียลนะครับ
ถ้าเม้นให้แฟนผมงอนอีกผมก็งออี
เขาว่าแบบนี้เรียกว่าแมนสุดทุ่มสุดตัวสุดหัวใจจริง
เราดูจากภาพแล้วอะไรแล้วครั้งนี้น่าจะง้อได้สำเร็จนะ
เพราะว่าแพทย์นับประพานี่โอ้โหยิ้มกว้างเชียวนะคุณผู้ชม

ใช่ที่สำคัญคือกองเชียร์เยอะมาก
คนสนิทของแพทย์นี่เข้ามาเชียร์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
น้องนับเองหลายคนส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับนายตำรวจหนุ่มคนนี้เหลือเกิน
เขาเนี่ยไม่ได้เข้าทางแม่อย่างเดียวนะ ทางลูกชงลูกชายเนี่ยก็มี การแบบว่ารูปหอมกงหอมแก้มจุ๊บแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ ดูสิ

นะคุณผู้ชมค่ะน่ารักดีนะคะก็ดีใจกับแม่แพทย์ด้วยละกันนะคะ